ดูกันหน่อยละกันค่ะในเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งแหม

คือคราวนี้ที่จะเอาให้ดูนี่เขาแชร์กันว่อนเลยค่ะ

เป็นพระหน้าขาวปากแดงแล้วกำลังหอมแก้มคารวาสโยมผู้ชายอยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับโอ้โหดราม่ากันเต็มฟีดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่แหละแล้วก็ในเพจเนี่ยนะเขียนเอาไว้ว่ากาโตะดูไว้มันต้องเปิดเผยแบบนี้สิโถโถโถโถ
เรือนมหาลาบณเขาธรรมศรมีสมาชิกในพันกว่าคนคือจะเข้าไปได้นะ
ต้องตอบคำถามนะว่ารู้จักกับหลวงพ่อเอกได้ยังไง
ซึ่งมันก็มีข้อมูลค่ะว่าพระนี้พระรูปนี้อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่บ้านไร่ที่อุทัยธานี
ทีนี้ตอนที่นักข่าวไปพยายามถามที่สถานปฏิบัติธรรมนะ
คือคนที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่าจริงเนี่ยหลวงพ่อเอกก็เห็นภาพนี้มาสักพักแล้ว ใช่ฮะ
ตอนนี้กำลังดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยภาพอยู่เรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลนะคะ
ปีแล้วนะดำเนินคดีกันมาสองปีแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนเอาภาพนี้ไปพูดบิดเบือนทำให้เข้าใจผิดแล้วก็สร้างความเสื่อมเสีย
แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดกระบวนการศาลสิ้นสุดเมื่อไหร่เนี่ยจะชี้แจงกับสื่ออย่างเป็นทางการ เนี่ยมีคนไปร้องด้วยว่าเอ๊ะ พระท่านก็ดูเหมือนกับไปทำกิจกรรมทางโลกอะ เนี่ยไปเที่ยวแบบนี้ ครับ อืมใช่ฮะเออเพราะว่าเขาบอกว่าทางศาลจะนัดทั้งสองฝั่งคือทางพระเอกนะก็แล้วก็ คนที่ ค่ะ
พเนี่ยในการไก่เกลี่ยกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ถ้า พ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เดี๋ยวพระเอกเนี่ยท่านพร้อมที่จะมาชี้แจงให้สังคมรับทราบ ใช่ ค่ะ
ว่าสิ่งที่สังคมเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านเข้าใจผิดหมายถึงสังคมเข้าใจผิด
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คือบอกว่าเป็นลูกศิษย์ที่นับถือกันมาเป็นสิบปีแล้ว
ตอนนี้ยังไปมาหาสู่กันอยู่แต่ว่าไม่อยากบอกรายละเอียดมากเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบกับรูปคดีนะคะครับ